ไหนวันนี้วันที่หนึ่งเนาะมีควันหลงมาให้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังมีเวลาอยู่

เลขเด็ดมีเลขอะไรเขาบอกว่าเลขที่เกี่ยวกับหลวงพ่อคูณเนี่ย
คือต้องหากันเรียกว่าพลิกแผ่นดินกันหน่อยนะ

นี่สองคนนี้ไปเดินหากันเมื่อวานไม่มีเลย
มันเกลี้ยงกันทุกแผงจริงคือเราไปสำรวจตลาดมาคุณผู้ชมอยากรู้ไงว่า
มันขายดิบขายดีขนาดไหนเกลี้ยงจริง

มันแพงมากคุณผู้ชมบางแผงนะไม่ใช่ใบละร้อยนะ

เออร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็มียิ่งเลขดังยิ่งแพง
และยิ่งรวมชุดก็แพงบวกบวกขึ้นไปอีกเลยนะคะ

เอาไปดูแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลหน้าธนาคาร
บรรดาเซียนหวยค่ะก็พากันมาเลือกซื้อเลือกหาเลขเด็ด
กันอย่างคึกคักแล้วก็มากันอย่างต่อเนื่องเลย
ซึ่งแน่นอนเลขเด็ดประจำงวดนี้ที่ลูกค้าถามซื้อมากที่สุดเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นเลขเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนี่แหละ
เขาบอกว่าขอให้มีพร้อมจ่ายไม่อั้นทั้งเลขวันถวายเพลิงคือสองเก้า
ครับเลขอายุเก้าสองเลขพรรษาเจ็ดหนึ่ง
เลขทะเบียนรถเคลื่อนสรีระสังขารเลขเรือลอยอังคาร
เหล็กฝาโลงหากันไปต่างต่างนานาเลยนะคะก็แหม่ คึกคักทีเดียวแหละ
ลอตเตอรี่ทั่วจะทุกทั่วโทษประเทศไทยเลยอะอืมส่วนที่ขอนแก่นค่ะ
เจ้าของแผงลอตเตอรี่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะว่าเลขเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณเนี่ย
ขายดีมากหมดตั้งแต่หลายวันแล้วคือหมดตั้งแต่ช่วงวันแรกเลยนะคะ
แล้วก็ลูกค้ายังคงถามหาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าราคาจะสูงกว่าปกติ
ลูกค้าก็ยอมทุ่มค่ะมองว่าเป็นการลงทุน เออ
แต่พอหาเลขเด็ดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นคะคุณ ทัศนัย ครับ ยังไงฮะ
อะไรก็ซื้อแล้วค่ะ ถูกครับอะไรใกล้เคียงมาเอาหมดเลย
มาถึงแผงแล้วไม่มีติดไม้ติดมือกลับไปมันไม่ได้
ถึงแม้มันจะขยับไปสักสองสามตัวเอาก็ซื้อ เอาก็ลองดูอะมันใกล้เคียง
อะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นการหาเหตุผลให้นะคะ ก็ขอให้ได้ซื้อที่ขอนแก่น
เขาบอกเลขอะไรก็ได้ถ้าซื้อที่ขอนแก่นเนี่ยมันอาจจะได้แบบว่า
บารมีได้อะไรสักอย่างกระเด็นหลุดออกมาบ้างคืออย่างที่บอกว่า
มันน่าจะเป็นการได้โชคจากการร่วมทำบุญกับหลวงพ่อคูณค่ะ อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าแผงงวดนี้เลขไหนก็เอาเถอะพร้อมจ่ายพร้อมทุ่ม
เลขอะไรก็ได้ ไม่ไม่ใช่แค่ไปซื้อในกรุงอ่าขอนแก่นคุณผู้ชมคนซื้อกรุงเทพก็หวังว่าหลวงพ่อคูณจะแผ่มาคนถึงกรุงเทพเหมือนกัน คือกะว่าท่านก็คงแผ่ไปทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว อะเลขอะไรที่มันเกี่ยวข้องคนขายก็จะบอกว่าเนี่ยนะมันเป็นเลขที่มันเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อ